เกาหลีใต้เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศอย่างรุนแรง
โดยเฉพาะจากมลพิษภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ฝุ่นละอองที่ลอยมาจากจีน
นั่นก็ทำให้เกาหลีใต้กลายเป็นห้องทดลองที่ดีในการศึกษาคุณภาพของอากาศ
ในการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอากาศ

เพื่อรวบรวมนำมาพัฒนา
เป็นระบบในการตรวจสอบคุณภาพอากาศ
เพื่อที่จะหาสาเหตุแล้วก็หาทางปรับปรุง
ให้อากาศที่เราต้องสูดเข้าไป
ในแต่ละวันแต่ละวินาที
มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ซึ่งหากมองเผินๆจากภายนอกแล้ว
มันอาจจะเหมือนกับเครื่องบินโดยสารธรรมดา

คือห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่บินได้
ที่มีไว้สำหรับเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับการทดลอง
และค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์หลายแขนง
ได้มีโครงการศึกษาคุณภาพอากาศร่วมกัน
โดยจะใช้ระยะเวลาราวๆสองเดือน

ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน

ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ

และยังได้รับผลกระทบจากการเผาชีวมวลจำนวนมาก

จึงเป็นเสมือนห้องทดลองตามธรรมชาติชั้นดี
สำหรับการเก็บข้อมูลการเคลื่อนย้าย
และการปะทะกันของมลภาวะที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ

และผลกระทบของมลพิษต่อคุณภาพอากาศ
สำหรับเก็บฝุ่นละอองจำนวนมากในอากาศ
เพื่อตรวจสอบองค์ประกอบของฝุ่นละออง
ซึ่งมีความแตกต่างกันไปตามขนาดของอนุภาค
สำหรับสำรวจท้องฟ้าวัดปริมาณแสงอาทิตย์
อุปกรณ์สำหรับวิเคราะห์ชั้นบรรยากาศ
และอุปกรณ์สำหรับตรวจจับอนุภาคของโอโซน
ผ่านการวิเคราะห์การดูดรับแสง
จากนั้นนักวิจัยจะทำการรวบรวมข้อมูลที่ได้ทั้งหมด
ไม่ว่าจะจากดาวเทียม เครื่องบิน
สถานีบนภาคพื้นดิน และเรือ
มาสร้างแบบจำลองของระบบตรวจสอบคุณภาพอากาศ
จะนำไปสู่แนวทางที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง

จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาดาวเทียมสำหรับตรวจวัดคุณภาพอากาศโลก
และเทคโนโลยีด้านคุณภาพอากาศอื่นๆ
ที่จะได้รับการเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพัน
จะตรวจวัดคุณภาพอากาศเหนือทวีปเอเชีย
อเมริกาเหนือ ยุโรป และแอฟริกาเหนือ
เพื่อหาแนวทางในการปรับปรุงคุณภาพอากาศ
และคุณภาพชีวิตของทุกๆชีวิตบนโลกต่อไป
สลิสายุตนัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน